เหตุการณ์นี้ค่ะที่น้ากับหลานเนี่ยปกติทะเลาะกันบ่อย
แต่ครั้งนี้จะไม่ได้ทะเลาะกันอีกต่อไปไม่ได้หมายความว่าคืนดีกันนะ
แต่ดูด้านหลังสิหลานทะเลาะกับน้าชาย
แล้วท้ายที่สุดหลานเอาค้อนมาฟาดน้าร่างของน้านอนอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไร้ลมหายใจไม่ได้มีโอกาสที่จะมาทะเลาะกับหลานอีกแล้ว
ตำรวจภูทรบ้านแท่นนะคะแล้วก็แพทย์รวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านอยู่ในตำบล อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะ
เจอศพของนายสง่าพันลีลาอายุห้าสิบเก้าปี
คุณผู้ชม หน้าคนที่โดนค้อนทุบ น่าจะต้องเป็นยังไง
ของแข็งทุบเข้าไปที่หน้าไม่ต้องบรรยายนะคะ
แล้วสภาพเนี่ยคือนอนจมกองเลือดเลยคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลาน
คือนายสัญญานินสไหลหรือว่านายยาก็หลบอยู่ข้างบ้านนะคะ
ทีนี้เพื่อนบ้านเนี่ยที่เขาอยู่ใกล้เคียงเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะไม่ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แต่ได้ยินเสียงเหมือนชกต่อยอ้าวเสียงชกต่อยนี่แหละค่ะ
คือคงเป็นเสียงปึกปักแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงด่าทอ
หลังจากนั้นมีชาวบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านวิ่งมาห้าม
มารู้ว่าอ้าวคนที่มีศักดิ์เป็นน้าชายเนี่ย
โดนค้อนฟาดเสียชีวิตค่ะ บ้านหลังพุ่น ล่างถ้วยอยู่ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละได้ยินเสียง ได้ยินเสียงค้อนตีกันตุ๊บ ตุ๊บ ทั้งคนที่ล่างถ้วยก็เริ่มแล่นไปบอกไปบอกแฟนว่า คนเอ่อตีกันนี่แหละ ครับ แล้วแล้วผู้แฟน
ผู้ที่ล้างถ้วยที่ไปบอกก็เลยแล่นมาเบิ้ง ว่าเห็นคนคนเสียชีวิตนี่นอนอยู่ตรงนี้แล้ว หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ได้เดินออกไปข้ามกำแพงไปหลบซ่อนอยู่ฝั่งพุ่นครับฝั่งบ้านอีกหลังหนึ่ง เอา เป็นค้อนตีตะปูครับ เพิ่นเพิ่นใส่หยังตี เนี่ยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นไอ้เสียงชกต่อยที่ได้ยินกันเนี่ยมันก็คือเสียงค้อนทุบเนี่ยแหละค่ะ

นางบัวพันธ์บอกว่าฝั่งหลานชอบทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้าน
แล้วก็คนในบ้านนี่โดนจับดำเนินคดีมาแล้วนะ

พอพ้นโทษออกมาเนี่ยก็มาทำร้ายน้าอยู่หลายครั้ง
ผู้ใหญ่บ้านเองกำนันเองจะเอาตัวไปรักษา
พอออกมาก็มาทำร้ายเพื่อนบ้านทำร้ายน้าชายอีกอะค่ะ ตาจอยก็เลยเอามาไว้นี่ฝากไว้ว่าบอกยานี่ฟังความ
จ้าของมันบ่แมนน้ำคืนมันสิเลาะเลาะเลาะเลาะแบบน้ำนี่แหละเลาะน้ำมูเนี่ยเลาะแล้วมันขาไทยเจ้าของมันไม่ได้ขาผู้อื่นแบบนี้มันขามาส
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะตำรวจก็จับกลุ่มตัวหลานชาย
คือนายสัญญานินสไหลเอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะคะ

อื่นโดยเจตนาส่วนร่างของน้าชายที่เสียชีวิต
ก็ประสานญาติให้รับศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาค่ะ

ก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วมาก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ